โปรดติดตามตอนต่อไป
มีการไปสำรวจ สามร้อยเก้าสิบ เมืองใน สี่สิบแปด ประเทศ แน่นอนครับกรุงเทพติดอันดับด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าเรามีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงคนเองก็มีเงินในการซื้อรถยนต์
มาขับเป็นของตัวเองมากขึ้นติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ

วันนี้ขอวนมาคุย เรื่อง การจราจรติดขัดในกรุงเทพหน่อย
ที่เป็นประเด็นยังซ้อนกันอยู่
ก็คือว่าข้อมูลของบริษัท
เขาไปสำรวจว่า
การวัดปริมาณการเคลื่อนตัวของรถใน สามร้อยเก้าสิบ เมืองใน สี่สิบแปด ประเทศ

เขาบอกว่ากอทมอยู่อันดับสองของโลก

มีคนถามว่าเวลาเขาวัดเนี่ยเขาวัดกันยังไง

ติดตั้งในรถระบบขนส่งมวลชน
ในกรุงเทพและปริมณฑล
เขาใช้ตัวนี้เป็นตัวเป็นตัววัด

ไม่ต้องบอกเราก็รู้ครับว่าช่วงเวลารถติดมากที่สุดในกทม.
สำหรับช่วงเช้าคือวันจันทร์

อันนี้ไม่ต้องมาบอกเราก็รู้
แต่ว่าข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยจะเป็นยังไงก็ตามแต่เถอะจะเป็นที่หนึ่งหรือที่สอง

ถ้าวัดจากปีหกศูนย์ตั้งแต่มกราหกศูนย์ปีใหม่เนี่ย

ผมเชื่อว่าเราต้องชนะเม็กซิโกแง่
ชนะเลิศในโลกแง่ เพราะตอนนี้ เขากำลังทำรถไฟฟ้าหลายสาย
แล้วก็เป็นปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดมาก

รัฐบาลนี่มองเห็นปัญหาไหม

เห็นปัญหาเรื่องการจราจรทั้งนั้นแหละครับ
เพราะว่านี่เป็นต้นเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดความเสียหายในเชิงเศรษฐกิจ
เราต้องเผาผลาญเชื้อเพลิงไปกับรถการจอดรถที่รถติดนิ่งๆเนี่ยปีหนึ่งมากมายมหาศาล
ถ้ารถไม่ติด ไอ้เชื้อเพลิงแบบนี้ค่าเชื้อเพลิงที่เราสั่งมาจากต่างประเทศ ส่วนหนึ่งเนี่ย

เสียเวลาการทำมาหากิน
เวลาที่ไปติดอยู่ในรถเนี่ย ไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์
ที่เป็นผลิตภัณฑ์เป็นมูลค่าเยอะแยะแต่ก็ไปแหงกอยู่บนท้องถนน เสียเวลา กับ
การเดินทางไปไหนมาไหนไม่ทันและทำให้ธุรกิจเสียหายอันนี้ก็รู้กันอยู่
รัฐบาลก็รู้ครับ แต่ว่า ก็รู้ว่าแก้ยาก อันนี้เข้าใจครับ
เราเป็นประเทศเดียวในโลกหรือเปล่าผมยังไม่ได้ตรวจสอบ ที่มีประชากรรถมากกว่า
มีไม่ถึงเก้าล้านคนนะในทะเบียนแต่รถที่จดทะเบียนในกรุงเทพเนี่ยเก้าล้าน

ล้านหนึ่งแสนกว่าคัน รถมากขนาดนี้ถนนมันขยายไม่ได้มีเท่าเดิม
มันก็ต้องติดแง่แต่ว่า
ทำยังไงให้มันบรรเทาได้บ้างนี่คือคำถามของประชาชน
ที่เขาเขาฝากความหวังไว้กับรัฐบาล
ที่จริงถ้าเอาจริงเอาจังเนี่ย

มันคลี่คลายได้เยอะนะครับ

ช่วงที่รัฐบาลสั่งการเอาจริงเอาจัง
ตำรวจกูลีกูจอออกมาจัดระเบียบ
เรื่องรถระดับนายพลนายพัน
โบกรถเองมาอำนวยความสะดวกเอง

เพราะรถที่เป็นปัญหาในการจราจรเนี่ย
รถจอดในที่ห้ามจอดก็ไม่กล้าจอด
รถจอดตามหน้าห้างรอรับคนแท็กซี่
จอดชะลอทำให้รถเป็นคอขวด
พอมีตำรวจออกมามากเขาก็ไม่กล้าจอด
แต่ว่าพอตำรวจไม่อยู่

รัฐบาลนี้ผมก็จำได้เดือนที่แล้วเนี่ย
รองนายกประวิทย์ บอกว่า
ได้รับมอบหมายมาจากนายกรัฐมนตรี

แล้วท่านก็ไปประชุมกับตำรวจ

ถ้านายสั่งกวดขันให้เป็นกรณีพิเศษ

ช่วงนั้นขับรถไปไหนก็จะเห็นตำรวจ
ตำรวจระดับนายพันธุ์เนี่ยแหละ

ตามสี่แยกตามสามแยก
ตามในจุดที่การจราจรติดขัด
เป่านกหวีดโบกรถ

เออมันก็ดีขึ้นจริงนะครับ
แต่ปัญหาก็คือว่ากำลังพลเหล่านี้
ทำไม่ได้ชั่วไม่ได้ตลอด

ระดมกันออกมาเต็มที่อย่างนั้น

แล้วพอหมดช่วงเวลานั้น

ไม่ได้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังให้เด็ดขาด

เรามีสถิติมาบ่อยเลยครับว่า
ในช่วงเวลาที่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง

เพราะตัวการที่ทำให้รถติดเนี่ย

รถแท็กซี่ที่จอดอยู่ริมถนนในที่ห้ามจอดเนี่ย
ถ้าไม่เห็นตำรวจเขาก็จอด

โดยเฉพาะตามหน้าห้างต่างเนี่ย

มาคอยยืนประจำมาคอยโบก

ถ้ามีคนเดินมาเอาตำรวจเขาอารุมอร่วย

แต่พอไม่มีตำรวจเขาจอดแช่
คันที่หนึ่งจอดแช่คันที่สองจอดแช่

รถตู้มาเห็นแท็กซี่จอดอยู่ข้างซ้าย
ก็ไม่อยากเบียดเข้าไปข้างในมันออกยาก
ก็จอดชะลออยู่เลนกลาง

จะได้คนจนเป็นที่พอใจ

บางทีตำรวจก็ไปมีสัมพันธมัยตรี

เขาจะดูแลโรงพักกันอยู่ยังไง

รอรับคนโดยสารหน้าห้าง
หรือรอรับคนโดยสารที่ตรงข้ามกับห้าง
อย่างนี้เราจะเห็นประจำว่า
มันเกิดสภาพคอขวด

เมื่อไม่เพียงพอก็ต้องไปเปิด

รถร่วมเนี่ยตัวการเลยครับ

เห็นแก่ได้เห็นแก่ผู้โดยสาร
เขาไม่วิ่งกันหรอกครับเลนซ้ายรถร่วมเนี่ย
ไปดูเถอะถนนสุขุมวิทย์ถนนลาดพร้าว

ให้คนเดินลงจากรถเสี่ยงลงไปเอง
เพราะถ้าจอดเลนซ้ายออกยากรถติด
จอดเลนขวาออกตัวง่าย

ฉะนั้นปฏิบัติการแย่งผู้โดยสารกันอย่างนี้

รถก็ติดกันตะพึดตะผือนี่ก็มองเห็นปัญหากันอยู่

ผู้อำนวยการขอสมกเข้ามาแต่ละคนคิดอยู่อย่างเดียว

ที่เป็นของขอสมกเอง

ที่เป็นสัมปทานมาร่วมวิ่งบริการเนี่ย
สร้างปัญหาให้กับประชาชนคนกรุงเทพยังไง

ก็เกิดเฉียวชนกันผมเห็นกับตาเลยครับ

มาจากปากน้ำปกติต้องวิ่งไปท่าช้าง

ไม่มีคนยูเทิร์นกลับเลยครับ
รถอีกคันหนึ่งใครจะไปคิดว่ารถเมย์จะมายูเทิร์นกลับกลางถนน

ทำไมผู้อำนวยการขอสมก.

ผู้อำนวยการไม่เอาจริงเอาจังไม่ว่า
รองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถ

คิดอยู่แต่ว่าทำยังไงให้ได้ผลประโยชน์

ได้รับการดูแลให้เอาจริงเอาจัง

เดี๋ยวเขาก็ถูกต่อว่าว่าเออราชการด้วยกัน
รถเมย์ก็เป็นองค์การขนส่งมวลชน

ตำรวจยังไปเขียนใบสั่งรถเมย์อีก

รถเมย์ก็วิ่งบริการไม่ทันไม่พอ

ทั้งหมดนี้เอามาขีดเส้นใต้ให้ฟังว่า

ปัญหาการจราจรติดขัดแก้ได้ครับ
แต่ทุกคนต้องร่วมมือกัน

ไม่ใช่รองนายกไปนั่งประชุมทีนึง

พอเลยจากนั้นทุกอย่างเหมือนเดิม

ค้อนไม่ตีไม่กินเนื้อไม้อย่างนี้

แล้วปีหน้านี่แหละคอยดูเถอะ
ปีหกศูนย์ตั้งแต่มกราถึงธันวาเนี่ย

เป็นเมืองที่การจราจรติดขัดที่สุด

ฝากบอกถึงท่านรองประวิทย์ครับว่า
ถ้าคิดว่าท่านสั่งการทีนึง

ต่อไปนี้ ท่านต้องจัดเวลาให้ได้นะ

เพราะว่าหลังจากท่านประชุมเสร็จ
การจราจรมันดีขึ้นจริงครับ

หรือต้องประชุมทุกอาทิตย์ดีฮะ

มันคือมันไม่ใช่แก้ไม่ได้นะคุณก๊อฟ

ฉะนั้นก็เอามาขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ